ทำหน้าที่ของเขาอย่างต่อเนื่องนะคะ

อันทรงเกียรติสสเต้ค่ะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้เอาหลักฐานคลิปใหม่

ที่จะไปดูว่าใช่ขอนไม้หรือไม่ใช่ขอนไม้
คุณผู้ชมอยากให้ดูคลิปต้นเรื่องก่อน

ยี่สิบเอ็ดจุด
ห้าสองเรือจะส่องไฟเหมือนจะเห็นเห็นศพอะครับเห็นน้องครับ เห็นไหม มันคืออะไร?

เข้าใจว่าเป็นเป็นเขาโยนเสื้อลง

ได้ แหม ชัดเลยนะ
โทร ไหนไหน กำลังมากำลังมากำลังมาเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน
จะเป็นเรือเรือเรือผ่านแล้วก็
ส่องไฟเฉย เนี่ยเรือผ่านมาเฉยเขาเขาไม่ได้เกี่ยวข้องไง เห็นไหม แล้วแล้วทราบเรือลำนี้หรือยังคะว่าเป็นเรืออะไรยังไง ไม่

แต่จุดตอนนี้ชัดมากขึ้นแล้ว ชัดมากขึ้นแล้ว นี่นี่นี่นะ ตีน้ำอยู่เห็นปะ แต่ไอ้

เรื่องนะว่ามีคนตกน้ำยังไม่รู้เรื่องใช่ยังใช่ยังใช่ยัง ใช่แล้ว

ไปเห็นเลยอะ แต่พี่ก็เข้าใจนะ นะเป็นผมก็ต้องเข้าใจนะมัน อ๋อแล้วหยุดด้วยหยุด
หยุด นั่นน่ะเหมือนติดเลยนะติดด้วยอะ พี่ถามเขาเปล่าว่าเขาไปเจออะไร พี่ไม่ได้ถามพี่ว่าเขาไม่น่าไม่กล้าพูดอะเขาไม่อยากมาอยู่ใน หนีเขาออกไปแล้ว หนีอะ

หนี อันนี้ดำน้ำไปแล้ว

นี่แหละค่ะที่สสพี่เต้บอกว่า

ที่ชี้ชัดเลยนะคะว่าจุดที่
คุณแตงโมตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา

เวลาการตกน้ำเนี่ยเวลา

สสพี่เต้มั่นใจมั่นใจมากเลย

ต้องลื้อคดีมาทำใหม่กันหมดเลยนะ

ตรงกับที่ตำรวจบอกก่อนหน้านี้เวลาในการตกน้ำถูกไหม

สักประมาณสี่ทุ่มสามสิบสี่นาที

ตอนที่คุณตกแตงโมตกน้ำเนี่ย

นาทีสี่สิบเก้าวินาที

ใช่ค่ะแสดงว่าไอ้ภาพ
หลังจากนั้นที่มีคุณแตงโมปรากฏบนเรือ

ตรงนี้เป็นคลิปกล้องวงจรปิดบริเวณประตูระบายน้ำ

ที่อยู่ติดกับวัดลุ่มคงคาราม

แล้วมันไปเยื้องกับท่าเรือพิบูลสงคราม
จุดที่ไปพบศพคุณแตงโมจำได้ใช่ไหมคะไปตรวจสอบเวลาเอาแบบเป๊ะเลยนะคะ
เราจะไม่ปฏิเสธเลย สามทุ่มสามสิบห้านาทีสี่สิบเก้าวินาทีของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์คืนวันเกิดเหตุ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะคือตอนแรกที่ดูด้วยตาเปล่านะคะตอนที่พี่เต้แถลงข่าวในเมื่อวาน
ก็นั่งดูอยู่นะคะ คือเวลาดูเนี่ยต้องใช้ตามองจินตนาการต้องมี ถ้าจินตนาการตามไปสิ่ง อืม อืม
ตามไปกับสิ่งที่พี่เต้พูดเนี่ยเออมันเหมือนจริงมันเหมือนกับว่ามีคนตกน้ำและพยายามที่จะโบกมือขอความช่วยเหลือ
เป็นไปได้ไหม ได้ไหมคุณผู้ชมว่า ได้ไหมครับ คือ คือถ้าถ้าเราทำเรื่องนี้อยู่เราก็ต้องคิดไปอย่างนั้น
ใช่ นะคะแล้วเห็นไหมคะมีผู้ชายคนหนึ่งพายเรือ พายเรือตอนหลังเรามาตรวจสอบแล้วนะคะ เออ ลุงนิดเนี่ย
ลงพื้นที่ไปพูดคุยแล้วด้วยว่าผู้ชายพายเรือคือลุงนิดนะคะแล้วพี่เต้บอกว่าเนี่ยผู้ชายพายเรือคนนั้นเนี่ยก็เข้าไปดูนะคะ
เนี่ยค่ะชุดคำถามของพี่เต้เนี่ยมันพลั่งพลูเยอะมากเลยจากคลิปคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ
หลังจากที่พี่เต้มีการเอามาแถลงแบบนี้นะคะ
เต้ก็เลยเชื่อแบบนี้ค่ะบอกว่านี่แหละคือหลักฐานใหม่
ที่ไปขัดแย้งกับคำให้การของทั้งห้าคน
เพราะเวลาตามภาพอย่างที่ดิฉันบอกไปนะคะ
ทุ่มสามสิบห้านาทีสี่สิบเก้าวินาทีเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ประตูระบายน้ำปากคลองบางกรวยเนี่ย
ขับไปถ่ายรูปที่สะพานพระรามแปด
คุณแตงโมตกเรือไปแล้วสามทุ่มสามสิบห้านาทีสี่สิบเก้าวินาที
แล้วทำไมคุณแตงโมยังไปปรากฏภาพ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเอาเรื่องนี้ไปจับชนหรือเชื่อมโยง
กับกรณีที่ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกตว่า
ภาพเหล่านั้นเป็นการตัดต่อหรือเปล่า

แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมนะ

เอาความจริงให้ปรากฏว่านั่นมันใช่คุณแตงโมหรือเปล่า
แล้วคนที่พายเรือหาปลาคนนั้นเป็นใครนี่
เราไปเจอค่ะเอาชื่อจริงเลยนะ
คุณวินิตรีปัญญาหรือชาวบ้านเรียกว่าลุงนิต
ผมเองแหละยอมรับเลยว่า

อ้าว ชายหาปลาแถวนั้นมีคนเดียวเหรอคะ
เรือลักษณะแบบนั้นมีเรือของผมลำเดียว
แล้วผมคนเดียวที่จะออกไปหาปลาทุกคืน

คืนนั้นคืนวันเกิดเหตุคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ผมก็พายเรือหาปลาอยู่บริเวณนั้นแหละ

เอ๊ะลุงนิดแล้วลุงนิดเห็นเรือสปีดโบ๊ทไหม

ขับอยู่ฝั่งตรงข้ามวนไปวนมา สองถึงสาม รอบ

ตั้งใจฟังประโยคนะคะประโยคของลุงนิต
ขับอยู่ฝั่งตรงข้ามวนไปวนมาสองสามรอบ
คำถามหนึ่งทำไมต้องวนไปวนมาสองสามรอบ
ในช่วงเวลาสามทุ่มสามสิบห้านาทีสี่สิบเก้าวินาที

จากนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้อง
คุยกันเสียงดังมากก็เลยหันไปมอง
แต่ก็ไม่รู้นะว่าเสียงกรีดร้อง

ก็พายเรือต่อไปไม่ได้สนใจอะไรนะคะ
เพราะว่าปกติแล้วก็ออกไปวางตะข่ายหาปลาทุกคืนอยู่แล้ว

ผ่านท่าเรือวัดรุ่มแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้ว

แล้ววัตถุตรงหน้าลุง มันคือคนไหม
มันคือคนคนหนึ่งที่กำลังพยายามจะขอความช่วยเหลือไหม
คำตอบของลุงนิตคืออะไรรู้ไหมคะ
ไอ้วัตถุที่โผล่ตามหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ลุงนิตบอกว่าถ้ามองจากระยะไกลเนี่ยมันคล้ายคนมากเลยนะคะ
แกก็เลยสงสัยเหมือนกับที่เราสงสัยนี่แหละค่ะ
ก็เลยพายเรือไปดูใกล้ปรากฏว่า
ลุงนิดไม่ใช่บ่าวีแต่มันคือขอนไม้กับเรือ

มันคือขอนไม้ความยาวสักประมาณหนึ่งเมตรค่ะ
และไอ้ขอนไม้กำลังจะเข้าไปพันกับตาข่ายดักปลา
ทีนี้แกก็เลยบอกว่าเออเข้าไปดูใกล้ในเมื่อไม่ใช่

ยืนยันว่าไม่เห็นคนว่ายน้ำขอความช่วยเหลืออยู่กลางแม่น้ำเจ้าพญา
ค่ำคืนของวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ทีนี้มีคนก็ตั้งข้อสังเกตจำได้ไหม
ทำไมคุณลุงท่านนี้หรือว่าคนหาปลาท่านนี้
ใจร้ายจังเลยถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ขอความช่วยเหลือ

ลุงนิตบอกว่าโหผมไม่ได้ใจดำขนาดนั้น
ถ้ารู้ว่าเป็นคนถ้าเห็นว่าเป็นคนผมช่วยแล้ว
โยนเชือกให้จับแล้วมันไม่ใช่คน
แต่มารู้ทีหลังว่าคุณแตงโมตกน้ำ

ผมยังออกไปช่วยเลยไปช่วยคนหาคุณแตงโมอยู่เลยค่ะ
ถูกก็เป็นเขาเป็นแค่ขอนไม้เขาที่ผมพูดอีกทีนะพี่
ขอนไม้ แปลว่าแปลว่าพี่พายเข้าไปหาวัตถุดำๆอันนั้นด้วย
เพราะถ้าขายผมอยู่แถวนั้นผมก็มอง
เพราะเขาก็เป็นสาวพวกพวกเลย

พอพายเข้าไปเสร็จใกล้ๆแล้วก็เลยพายออก ใช่เพราะถ้าข่ายผมจะติด ผมก็ต้องรีบนั่น
ใช่พี่ ไม่ไม่มีอะพี่ ไม่มีอะ ไม่มีเลยนะ ไม่มีลักษณะเหมือนสิ่งมีชีวิต มีอะไรผิดปกติตรงนั้นบ้างไหมอะพี่

ถ้าถ้าดูไกลมันเหมือนคน ดูไกลแต่มันไม่ใช่ ตอนแรกเราคิดแบบ
นั้นไหมว่าแบบเป็นคน ตัวแรกเหรอ
มองผมไม่คิดนะนะว่ามันเป็นคนผมคิดว่าเป็นต่อไม้แน่
ถ้าเป็นคนต้องได้ยินเสียงใช่ป่ะ
ก่อนที่ผมจะเข้าไปมันต้องได้ยินเสียงคนช่วยอยู่แล้ว
ให้ช่วยอยู่แล้วใช่ไหม
สรุปจากปากของลุงนิดชายหาปลาค่ำคืนนั้น
วัตถุที่เคลื่อนไหวอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาคืนนั้น ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
มันคือขอนไม้ยาวสักประมาณหนึ่งเมตร
สรุปจากปากเจ้าตัวแบบนี้นะคะ
แต่ตำรวจก็คงต้องไปขยายผลต่อแล้วค่ะ
เต้ก็ยังมั่นใจว่านั่นคือคุณแตงโมนะคะ
เต้ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะขอนไม้นี่มันเก่งเนอะ
ขอนไม้ทำไมสามารถทวนน้ำได้อะ
คือเมื่อสักครู่ถ้าจะเห็นเนี่ยกระแสน้ำไปทางขวานะ
ลองดูใหม่ก็ได้นะคะคลิปเมื่อสักครู่อะค่ะ
จะเห็นว่ากระแสน้ำจากซ้ายมันไปขวา

แต่ขอนไม้เนี่ยสิ่งที่เขาอ้างว่าเป็นขอนไม้นะ

มันลอยเข้ามาเรื่อยเข้ามาทางฝั่งเรื่อย
อืม สวนกระแสน้ำอะ
นี่ค่ะแต่บางคนก็ไปแย้งอีกนะไปหักล้าง
บอกว่ามันเป็นแรงคลื่นกระเพื่อมหรือเปล่า
ทำให้ลักษณะวัตถุเนี่ยมันก็เลยกลับเข้ามาหาฝั่ง

คือการตั้งข้อสังเกตการหาหลักฐานเรื่อยออกมาแบบนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะ

บางครั้งเรื่องบางเรื่องเราก็ไปหวังพึ่งไม่ได้นะคะ

ฉะนั้นแล้วอาจจะไปเหมือนคดีอะไรนะคะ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
เอออย่างนั้นนะคะ แล้วแต่ความคิดของแต่ละท่านทีนี้
ความคิดของคุณแม่ของคุณแตงโมยังไงบ้างล่ะคะคุณพนิ
คุณพนิดาคุณแม่พนิดาเมื่อวานไม่ได้ให้สัมภาษณ์เรา
ได้ไปจ่อไมค์ถามคุณแม่โดยตรงนะคะคือพี่เต้
แถลงสักประมาณช่วงสายพอคุณแม่
เห็นคลิปนี้ คุณแม่โทรหาทนายความเลยค่ะทนาย
เดชาบอกว่าคุณแม่อยากจะพูดเรื่องนี้ คุณแม่อยากจะพูดหลาย
เรื่องทนายเดชาจู่โพสต์ข้อความด่วนเลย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
คลิปนี้แล้วหรือยังคุณแม่บอกเห็นแล้วเออแล้วก็พูดลักษณะคือประชดแหละดูออก
บอกน้องโมเก่งเนอะลอยคออยู่ได้เกือบครึ่งชั่วโมง
ทั้งทั้งที่ว่าตามตัวเนี่ยคือก็มีบาดแผลเยอะ
แถมมีแอลกอฮอลอยู่ในตัวด้วย จะมีแรงในการว่ายน้ำสักประมาณครึ่งชั่วโมงเชียวหรือนี่ค่ะ
คุณแม่ก็เลยพูดแบบนี้นี่เราโค้ดคำพูดของคุณแม่มาเลยนะ
ไม่ใช่เรื่องจริงน้องโมมีบาดแผลเยอะแยะ
แถมมีวายอยู่ในตัวจะมีแรงว่ายน้ำขนาดนี้เชียวเหรอ
สามสิบนาทีพนิดาศิรยุทธโยธิน แม่ของคุณแตงโมค่ะ อืม
อะแต่ว่าคุณแม่ก็บอกว่าก็เข้าใจสสเต้แหละค่ะ
ที่พยายามทำเพื่อลูกสาวของคุณแม่ก็
มีหลักฐานไม่ต้องเอามาให้แม่นะคะ
ต้องเอามาให้แม่เอาไปให้ทนายเดชา

ถึงแม้ว่าพี่เต้เขาจะเอาหลักฐานนี้มาเปิดเผย
คนหาปลาก็บอกแล้วมันขอนไม้
เขาพายเรือไปดูเองแล้วนั่นน่ะขอนไม้ไม่ใช่คน

พี่เต้หยุดไปดีไหมพี่เต้ดูหิวแสงนะ

แต่พี่เต้ถึงขนาดโพสต์เลยครับ
โพสต์ข้อความส่วนตัวบอกว่า

ถ้ามันเป็นขอนไม้นี่เก่งนะ
ว่ายถวนน้ำจนไปถึงฝั่งอีกด้าน
น้ำไหลจากซ้ายไปขวานะ

กระแสน้ำจากซ้ายไปทางขวา
แต่ขอนไม้มันลอยทวนมาลอยทวนมาจนเข้ามาทางฝั่งนะฮะ

ก็น่าตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่า
ขอนไม้มันจะสามารถ

พี่เต้ตอบโต้เรื่องที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าที่มาเปิดเผยหลักฐานต่างๆรายวันเนี่ยเพราะพี่เต้หิวแสงบ้างหาเสียงบ้างอยากโหนคดีบ้าง พี่เต้ชี้แจงว่า
เขาทำไปเพราะเป็นหน้าที่ของผู้แทนราษฎร

ที่หาหลักฐานออกมาต่างนานา
เพื่อให้มีการตรวจสอบต่อไปไงครับว่าไอ้ที่เขาหามาเนี่ย
อันไหนจริงอันไหนไม่จริงก็ไปตรวจสอบสิ แล้วก็โพสต์ตัดพ้อ
ด้วยว่าผมเนี่ยโดนต่อว่าทั้งเป็นสสปัดเศษเป็นสสหิว
แสงหาเสียง และพี่น้องประชาชนจะให้ผมทำยังไงก็ผมเป็น
ผู้แทนราษฎรกินภาษีประชาชนอยู่ก็ไม่น้อยนะ เออ อืม ค่ะ เออก็จริง ก็จริงไม่
น้อยนะแล้วก็เรื่องของสามัญสำนึกด้วยพี่เต้บอกแบบนี้นะ แล้ว

เวลาไปดูคลิปที่ข่าวเกี่ยวกับพี่เต้นะ

แล้วเดี๋ยววันนี้พี่เต้จะเอาหลักฐานนี้ไปมอบให้กับ

มีการประสานว่าจะส่งทีมนักดำน้ำ

รวมไปถึงมีนักดำน้ำอีกหลายทีม

ครามหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่คุณแตงโมตกเรือด้วยครับ

ยังไม่มีใครหาเจอนะฮะ

จะได้รู้ว่ามีคราบเลือดอะไรหรือเปล่า